ภาคตะวันออกกันหน่อยปราจีนบุรีคุณผู้ชมมีฝนตกหนัก
แล้วน้ำจากเทือกเขามันไหลบ่าลงมาในหมู่บ้านไปตัดขาดถนนประชาชนเข้าออกไม่ได้
ติดอยู่สักหกร้อยคนได้เดือดร้อนทีเดียวเพราะว่าถนนมันขาดนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพนี้สิโอ้โหมันกลายเป็นเหมือนเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่
ตัดผ่านหน้าหมู่บ้านแต่นี่มันคือถนนคลองเลยนะอืม
นะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็พื้นที่อำเภอนาดี
จังหวัดปราจีนบุรีครับวัดปริมาณน้ำฝนได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตร
ก็ทำให้มีปริมาณน้ำมากเลยนะไหลลงมาจากเทือกเขาใหญ่นะลงสู่ตำบล
เอ่อไปท่วมแล้วก็ไปท่วมสะพานทางเข้าหมู่บ้าน
ระหว่างหมู่สามกับหมู่เจ็ดจนถนนมันขาดสะพานก็ขาดยาวกว่าห้าสิบเมตร
ประชาชนในหมู่บ้านดูฝั่งนู้นสิครับ
หกร้อยกว่าคนเหมือนติดเกาะเข้าออกไม่ได้

นายอำเภอนาดีได้ประสานหน่วยงานปพจังหวัดปราจีนบุรี
นำเรือท้องแบนไปช่วยชาวบ้านเป็นการชั่วคราวกันก่อน
แล้วก็ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำเสาไฟ
ไปวางพาดเป็นทางให้ประชาชนสัญจรได้เป็นการชั่วคราว
คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งจุด
ที่ชุมชนตลาดเก่าเทศบาลกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
นี่ก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านก็ต้องรีบขนย้ายเข้าของไปไว้ในที่สูง
คือน้ำท่วมที่ชุมชนตลาดเก่าตรงนี้
ตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้วทีนี้เมื่อคืนเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ
วัดระดับได้สักประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตร
น้ำจากจุดนี้เนี่ยก็คือไหลมาจากน้ำแควน้อยหานุบาลอำเภอนาดี
แล้วก็น้ำในแควร์พระปรงไหลมาจากจังหวัดสะแก้ว
บรรจบกันที่เนี่ยก็เลยทำให้น้ำมาเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะ
ไปที่จังหวัดสะแก้วกันหน่อยนะคะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
เตือนประชาชนเลยว่าให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโครนถล่มค่ะ
ในอำเภอโคกสูงน้ำในคลองห้วยยางเนี่ยไหลเข้าท่วมพื้นที่รุ่มต่ำแล้ว
น้ำท่วมถนนในตำบลโนนหมากมุ่นสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรแล้วนะคะ
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดพายุฝนตกอย่างหนักในพื้นที่อำเภอศรีมราชา
จังหวัดชนบุรีนานหลายชั่วโมงนะครับชนบุรีพอน้ำท่วมอ่า
ฝนตกปุ๊บน้ำท่วมทันทีเหมือนกันนะฮะเป็นประจำเลยฮะ
ท่วมถนนบ้านเรือนของประชาชน เออน้ำไม่ระบายเลยครับ นี่ขนาดติดทะเลนะ
โดยเฉพาะที่สี่แยกอสัมชันไปถึงสี่แยกตลาดฉลองน้ำท่วมสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร
รถจักรยานยนต์ก็สัญจรไม่ได้รวมทั้งรถเล็กด้วย
นะชาวบ้านต้องเก็บข้าวของไว้บนที่สูงแบบนี้แหละครับ เอออีกจุดหนึ่งนะคะ
สำหรับศรีราชาชนบุรีที่น้ำท่วมเยอะเลยนะคะ
ก็คือบริเวณถนนศรีราชาน้องค้อท่วมตรงนี้สักประมาณความยาวคือสองร้อยเมตร
บางจุดเนี่ยคุณขาน้ำระบายไม่ทันสูงสักประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรเกือบเมตรนะ
รถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้เพียงเลนเดียว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบมาอำนวยการจราจรให้กับประชาชน
คาดว่าตอนนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาน่าจะต้องใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
จึงจะระบายน้ำที่ท่วมให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้นะคะ ครับ